นี้คุณผู้ชม พีคที่สุด พีคที่สุดสำหรับเช้านี้เลย
นะฮะ คือ ด้านกว่านี้ มีอีกไหมอะ
เร็วจัด
คุณผู้ชมดอมปุ้ยเอาข้อมูลสั้นไป
ประกอบการคุยข่าวนี่คือในคอนโดมิเนียม ครับ
รถกระบะนี้ไม่ได้อยู่ในคอนโดแต่เข้ามาจากอีกประตูนึง
กำลังจะออก รถพี่สีขาวเนี่ยเขาอยู่ในคอนโดนี้
แล้วเขาก็ขับเข้ามาตามเส้นทางครับรถกระบะนี้อยากจะออกจากคอนโด
เพราะไปเข้ามาจากอีกทางหนึ่งจะลัดออกอีกทางหนึ่งมั้ง เอ้า
ด้านกว่านี้มีอีกไหมอะ แล้วไปเบิ้ลใส่เขาอะนะ
เบิ้ลแล้วไถไถไถไปนะครับ ไล่เขาให้เขาถอยหลังให้อะ
อืม สุด มาก ค่ะ สุดไหม คือ ถ้าเข้ามาผิดทาง อ่า
ตอนออกก็ออกผิดทางแล้วถ้าขอกันดีๆยังว่าไปอย่างคือ
คือผมไม่รู้ว่าใครอยู่คอนโดคอนโดนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะ ครับ
คือเห็นรถบางทีก็หันหน้าไปทางนี้
เป็นส่วนใหญ่แต่เขาบอกว่าอันนี้เดินรถทางเดียว
เป็นวันเวย์ เป็นวันเวย์เอาล่ะแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าทำไม
รถบางคันถึงหันหน้าสวนอันนี้ผมไม่รู้
นะครับไม่ได้อยู่คอนโดนี้แต่คลิปนี้มันสุดตรงนี้แหละฮะ
คุณผู้ชมฮะ รถกระบะคันนี้เบิ้ลเบิ้ลทำไม
เบิ้ลขู่ให้รถสีขาวที่เขาจะเข้าจอดในคอนโดเนี่ย
ถอยให้ ถอยให้หน่อย โอ้โหรถสีขาวนี่เป็นรถลูกบ้านครับ สุดยอด
คนเขาบอกว่ายอมรับว่าใจเย็นสุดยอมถอยรถ
แล้วก็ไม่ลงมามีเรื่องกับรถกระบะเขาด้วย อ่าใช่คาถาเลยนะปุ้ย ช่างมันนะฮะคลิปนี้คนในคอนโดถ่ายเอาไว้ครับแล้วเอามาลง ติ๊กต็อก แล้วก็มีมาคอมเมนต์นะบอกว่าทางนิติแจ้งว่า ดีแล้วทำถูกแล้วค่ะ ช่างมัน
รถกระบะคันดังกล่าวเข้ามาจากด้านหลังคอนโด
ซึ่งคอนโดจะแยกนิติกันดูแลเพราะมีสองประตู
อาจจะมีหลายตึก จึงไม่สามารถทำอะไรรถกระบะคันนี้ได้ อ๋อ
ส่วนชาวเน็ตที่เข้ามาชมคลิปต่างต่อว่ารถกระบะ
ว่าทำแบบนี้ไม่ถูกต้องกลางและท้าทายเกินไป ค่ะ
บางคนบอกว่าถ้าเจอคนจริงรถกระบะอาจจะได้เบิ้ลแค่ครั้งเดียว
อ่านะครับโอ้โหมีคนเข้ามาคอมเมนต์พี่รถกระบะ
เพียบเลยให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับให้เจอของใหญ่ ครับ
นะฮะเนี่ยให้เจอต้นไม้ใหญ่มั่งเสาหลักกิโลมั่ง
อยากให้ไปดู อยากให้ไปดูวิวอะไรอย่างนี้เหรอ เสาไฟฟ้ามั่ง เออนะ
หลายคนยอมใจพี่รถสีขาวว่าพี่เนี่ยใจเป็นน้ำแข็งคั่วโลกจริงฮะ
โอ้โห สุดจริงข่าวนี้ โอ้โห เบิร์ตคำซีวาว
ไม่มีคำที่จะพูดอธิบายคลิปนี้เลยสงสัยที่บ้านไม่เคร่ง